คุณผู้ชมมาต่อที่เรื่องของเจ้าหมาครับ

ดูตามมันสิช่วยผมด้วย

ปุ้ยปุ้ยมันสายตานี้มันว่าไงมันแปลว่าไง

กระทะไม่มีน้ำมัน อะไรนะ

รวมใจไปช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้

ทั้งหมู่บ้านเลยฮะอยู่ที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะกู้ภัยก็ต้อง ยอมตัดอะเพราะว่า

ไม่งั้นเอาออกไม่ได้เอาอุปกรณ์ตัดทาง
ก็ตัด ล้อกระทะของรถเนี่ย

มันก็ร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วครับ
ดิ้นไปดิ้นมาจนกระทั่งผ่านไปครึ่งชั่วโมง

หนึ่งในกู้ภัยคือคุณปัญญาเขาบอกว่า
เมื่อเช้าเนี่ยเจ้าของหมาแจ้งไปว่า

เล่นสนครับเอาหัวมุดเข้าไปตอนกลางคืน
ตอนเช้าร้องใหญ่เลยเอาออกไม่ได้นี่ฮะ

ตอนแรกมันอิดโรยเลยตาเริ่มแดง

กู้ภัยก็ต้องมาตัดออกแบบนี้

ดีใจกระดิกหางกันไป
เหตุการณ์นี้ไม่ได้บอกบ้านเลขที่มานะครับ